ไปดูเหตุการณ์ฆ่าข่มขืนสะเทือนใจที่สุพรรณบุรี

ไปรับจ้างตัดไม้ในบ้านของคุณยายท่านหนึ่งอายุเจ็ดสิบสองปี

เหล้าจนเมาแล้วมีอารมณ์
ไปเห็นคุณยายไปทำร้าย
แล้วข่มขืนคุณยายจนตาย

ไปเพราะว่ามีคนไปเห็นแก้ผ้าแล้วก็วิ่งหนีไป
สุดท้ายตามจับมาได้ชาวบ้านรุมสาบแช่ง
ขอให้ตายตกไปตามกันนะฮะติดตามจากรายงานครับ
นี่คือสภาพศพของยายลี่หรือนางสาลีวัยเจ็ดสิบสองปี
ที่ถูกฆ่าตายอย่างโหดเยี่ยม
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกของเมื่อวาน
ยายลีดนอนตายกลายเป็นศพอยู่ที่บริเวณหน้าบ้านพัก
ในพื้นที่อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี
ในสภาพใบหน้ามีรอยช้ำหลายแห่ง

พบว่ายายลี่ถูกข่มขืนด้วย

พบว่าบริเวณทางเข้าบ้านมีรถจักรยานสีเขียวล้มอยู่มีเสื้อยืดและกางเกงยีนขาสั้นรองเท้า
ซึ่งทั้งหมดเป็นของคนร้ายตกอยู่จึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน
นางนุษย์ผู้เห็นเหตุการณ์เปิดเผยว่าคนร้ายไม่ใช่ใครที่ไหนคือนายอองอายุหกสิบหกปีซึ่งเป็นน้าชายของตนเอง
ก่อนเกิดเหตุในออมไปตัดไม้ในบ้านของยายสาลีเสร็จแล้วก็นั่งดื่มเหล้าจนเมา
ต่อมามีคนโทรไปบอกว่าในอองเมาอยู่ที่บ้านของยายตนจึงตามกลับบ้าน
พอไปถึงก็เห็นนายอองกำลังก่อเหตุจึงร้องห้ามแต่ว่าในอองหันมาบอกว่าอย่ามายุ่ง
ตนจึงรีบไปตามคนมาช่วยทำให้ในอองวิ่งหนีในสภาพแก้ผ้าล่อนจ้อนหายไป
ส่วนยายสาลีพบว่าทนพิษบาดแผลไม่ไหวนอนตายกลายเป็นศพ
ของวันนี้ไปพบตัวในอองซ่อนตัวอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุไม่ไกลนัก
จึงเข้าไปจับกลุ่มท่ามกลางความโกรธแค้นและคำด่าสาบแช่งของชาวบ้าน
ให้ประหารชีวิตไปเลยให้มันตายไปเลยอะ

เขาก็ไม่ได้ว่าร่างกายแข็งแรงอะไรมันไม่ควรไปทำเขา
ตำรวจคุมตัวในอองมาสอบส่วนที่สพเดิมบางนางบวช
ขณะที่นางพยาวหลานของยายสาลีก็เดินทางมาติดตามคดี
ถึงกับร่ำไห้เสียใจที่ต้องสูญเสียคุณยายไป

เพราะคุณยายไม่เคยมีปัญหากับใคร
ชอบทำบุญใส่บาทอยู่เป็นประจำ
เหตุการณ์นี้โหดร้ายเกินจะรับได้
อยากให้คนร้ายได้รับโทษประหารชีวิต
ใจ จะรักอาเนี่ยไม่เคยด่าไม่เคยว่า ไม่เคยมีอะไรกับใคร
ฉันกับป้าอยู่นี่ดูไว้
ดูอามันด้วยนะ
พี่อยู่ไกลก็บอกกับมันอย่างนั้น
พอร่างโทรไปฉันเป็นลมเลยนะ

มันทำงานฉันโดดไป

เขาก็ไม่ใช่คนที่ว่า

ระบุชัดเจนว่าคุณยายสาลี

และมีร่องรอยการถูกข่มขืน

แต่ตำรวจมั่นใจในพยานและหลักฐานที่มี

ถึงได้กล้าก่อเหตุสะเทือนขวัญ

ก็ขอให้ตายตกไปตามกัน
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน